หน่อยนะฮะเป็นเรื่องราวสุดเวทนาของเด็กหญิงวัยสิบห้า
คือเด็กคนนี้นะคุณนะถูกป้าทำร้ายทุกวันเลย
และอีกอย่างหนึ่งคือบังคับให้กินข้าวบูดด้วย ชีวิตน้องน่าสงสาร
ข้าวบูดข้าวเสียฮะจนน้องต้องหนีออกจากบ้าน
และน้องมีบาดแผลตามร่างกายชี้ให้ดูตาที่มีบาดแผล
ค่ะ ดูสิ แขนน่ะ อืม ตาฟกช้ำอะไรแบบนี้ ถก แขนให้ดูเลยนะครับและตอนนี้น้องหนีออกมาจากบ้าน
ไม่มีที่หลับที่นอนไม่มีที่พึ่งนะ เออนะฮะเพจ เฟซบุ๊ก อีซ้อขยี้ข่าวโพสต์ร่องรอยภาพร่องรอย ค่ะ
บาดแผลบริเวณใบหน้าของเด็กหญิง สิบห้า ปีนะครับที่ถูกคุณป้าทำร้ายร่างกาย
อกจากนี้ยังมีแผลเป็นขนาดใหญ่บริเวณแขนซ้ายเพราะเคยถูกมีดฟันแขนด้วยนะคุณนะ
เด็กหญิงสุดทนเพราะว่าถูกทารุณหนักนะฮะทั้งให้กินข้าวบูดใช้งานอย่างหนัก
ไม่เคยได้หย่อนได้พักเลยนะฮะก็ต้องยอมหนีออกจากบ้านทั้งที่ไร้ที่พึ่ง
แล้วก็ไม่มีที่หลับที่นอนคือแม่ของเธอเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
ตอนนี้มีพลเมืองดีแล้วก็มูลที่เข้าช่วยเหลือส่วนหนึ่งนะครับ นี่ครับ
จากคลิปนะเด็กหญิงเปิดใจให้พลเมืองดีฟังทั้งน้ำตาเลยนะ
เธอเล่าทั้งน้ำตาเลยเธอบอกเธอคิดสั้นฆ่าตัวตายนะ
ไม่อยากอยู่กับป้าใจร้ายเธอเรียกแบบนี้เลยนะฮะ
ชี้ด้วยว่าเขาทำร้ายเราขนาด เออ แล้วแล้วความรู้สึกเราตอนเนี้ยเราอยาก
อะไร พูดออกมา อยากอยากออกมาจากงาน อยากออกมาจากม่าน
แล้วเราจะไปอยู่ไหนลูก จะอยู่ที่ไหนก็ได้ค่ะ
ที่ไม่มีเขาใช่ไหม เขาทำร้ายเรา ใช่ไหมลูก มันทำร้ายหนัก
ทุกวัน ตีทุกวันเลยเหรอ เดินเข้ามาเที่ยวบ้านใครก็ตี ค่ะ ทุกวันค่ะ
ไม่มีสาเหตุหรือไงลูก เขาไม่ให้ไปบ้านคืนเขา นะฮะ
นี่น่าสงสารนะฮะขณะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ
ซึ่งเป็นผู้โพสต์แล้วก็เป็นพลเมืองดีที่จะเข้าไปช่วยเหลือเด็กหญิงคนนี้
เล่าให้ฟังบอกว่าน้องวัยสิบห้าเนี่ยนะฮะก็จริงแล้วน้องอะ
มาเล่นกับลูกที่บ้านลูกก็เลยมาบอกว่าน้องผู้หญิงเนี่ย
ถูกทำร้ายมาทีนี้เธอก็เลยไปดูตามร่างกายของน้อง
ก็เห็นแหละบาดแผลเต็มไปหมดเลยทั้งใบหน้าทั้งแขนทั้งขานะครับ
มีทั้งรอยเขียวรอยปูดแผลเป็นอะไรอย่างที่เห็นนี้นะฮะ
ก็ เลยถามน้อง เขาว่าทำอะไรผิดหรือเปล่า เลยถูกลงโทษแบบนี้เอาไว้ไม่ได้ ในสังคม
ทำไมถึงโดนทำร้ายหนักแบบนี้น้องยืนยันนะว่าไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
แต่ป้าพอไม่พอใจอะไรสักนิดนึงก็จะทำร้ายเธอ
และสั่งห้ามไว้ด้วยไม่ให้บอกใครไม่ให้ออกจากบ้านไปไหนเลยนะครับ
ส่วนพลเมืองดีก็รู้สึกตกใจมากไม่คิดว่าป้าแท้ๆของเด็กเนี่ย
จะกล้าทำขนาดนี้นะครับส่วนที่ห้ามเล่นบ้านคนอื่นเนี่ย
ก็คาดว่ากลัวว่าคนอื่นจะรู้เรื่องแบบนี้ไงคุณ

กลัวว่าถ้าหลานออกไปเล่นบ้านคนอื่นเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเห็นแผลเห็นอะไรนะ
และสุดท้ายเรื่องมันก็แดงขึ้นมาจริงด้วยนะครับ
ทีนี้พลเมืองดีก็เลยบอกกับเด็กบอกว่าให้รักชีวิตตนเองไว้ก่อน
ชีวิตยังมีค่าอย่าคิดสั้นฆ่าตัวตายเลยนะ
คุณฟังเรื่องนี้แล้วก็สะเทือนใจนะ
อย่างเมื่อเช้าเนี่ยนะทางตำรวจสภคูคศแล้วก็พมพมจังหวัดปฐุมเนี่ย
ลงพื้นที่เลยนะไปที่บ้านป้าใจร้ายคนนี้
ป้าเขาเป็นชาวพม่าค่ะชื่อว่านางคายอายุสี่สิบสามปี
เขาบอกว่าเด็กวัยสิบห้าที่ดูแลอยู่เป็นลูกของน้องสาว
แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะแม่เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหม
แล้วก็เลยเอามาเลี้ยงเลี้ยงแต่หกเดือน
แล้วคุยกับป้าป้าเขาให้ข้อมูลนะว่าทำน้องทำไมรู้ไหม
ดื้อบอกอะไรก็ไม่ฟังค่ะชอบออกไปเล่นนอกบ้าน
แล้วก็กลัวไงกลัวว่าเด็กถ้าเกิดออกไปสิบห้าปีเอง

แล้วสิ่งที่ป้าทำป้ายืนยันว่าป้ารักหลานนะคุณคิดดูสิ เดี๋ยวรอเขาคุยกับเจ้าหน้าที่ ที่ตีน้องนี่น้อง
เดินแล้วก็ชอบไปเยี่ยมบ้านคนอื่นแล้วก็พูดหนูไม่ได้อยู่บ้าน
งอยู่ไม่อยู่บ้านมั่งไปช่วยแขวนมั่งอะไรมั่งเออนี่แหละ เขาก็ให้อยู่บ้านก็ไม่ได้อยู่บ้าน ก็ไปโนกลัวมันทองมา

นี่แหละน้องทำมันถ้าไม่งั้นน้องไปทำมัน

เจ้าหน้าที่ก็พยายามถามป้าคนนี้นะป้าคนนี้
บอกว่าที่ตีไปเพราะอยากอบรมสั่งสอนให้หลานเป็นคนดี
ใช้แต่มือตีคุณไม่เคยใช้ไม้ตีนะฮะ รอยที่แขนเนี่ยที่เป็นแผลเป็นเนี่ยนะฮะคือคือเคยมีครั้งหนึ่งอะ แล้วรอยที่แขนนั่นน่ะ
มีดเนี่ยตีไปที่แขน โอ้โหจนเป็นแผลเป็นแต่ตอนนั้นคือกำลังทำปลาอยู่กำลังทำครัวอยู่ และเด็กดื้อก็เลยพลั้งมือ เอามีดเนี่ยสะบัดแล้วฟาดไป เออ โอ้โหนะฮะแต่ ว่าป้า เนี่ยถูกตำรวจ คุมตัวไป ที่สโอ้ย เออ โอ้ โอ้ยแล้วก็เป็นแผลเป็นมาอยู่ถึงขนาดนี้ไม่ได้ใช้ไม้ แต่ใช้ มีดค่ะ โอ้ ไอ้ที่ มีดฟัน นี่ คือคนเป็น ป้าทำเราเหรอ
ตนะฮะเพื่อไป สอบสวน เพิ่ม แล้วก็ต้องแจ้งข้อหาในเบื้องต้นแหละฮะทำร้ายร่างกายดำเนินคดีตาม กฎหมาย ส่วนเด็ก เองเนี่ยนะครับคุณจะต้องให้สหวิชาชีพร่วมกันสอบปากคำต่อไปนะฮะก็มีการนำเด็กไปไว้ที่บ้านพักเด็กจังหวัดปทุมธานีก็ต้องช่วยเหลือแหละครับโดยเฉพาะทั้งร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจนี่สำคัญสุดนะ อันนี้ไอ้แผลนี้นานยังเขาใช้อะไรเขาใช้อะไรทำเรา